คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้ากรณีที่คนในครอบครัวหนึ่งที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
ออกมาประกาศจับหลานสาวตัวเอง
พร้อมกับแฟนของหลานสาวชื่อนายหมอกวัยยี่สิบสองปี
ในข้อหาที่ไปคมพี่สาวเนี่ยตัวสาววัยสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ก็รู้เห็นเป็นใจให้แฟนข่มขืนน้องสาววัยสิบสองที่เป็นออทิสติก

เพราะว่าคุณหมอก็บอกแล้วนะว่ามีร่องรอยการข่มขืนจริง
ประกาศจับนายหมอกไม่ทราบชื่อจริง
แล้วก็นางสาวแล้วก็บอกชื่อจริงไปเลยนะ
ซึ่งเป็นหลานสาวของคนในครอบครัวนี่แหละครับ
กระทำชำราวข่มขืนเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปี
และเป็นเด็กออทิสติกโดยมีตัวพี่สาวสมรู้ร่วมคิดด้วย
ทำให้เด็กคนนั้นคือเด็กที่เป็นออทิสติก
ถึงกับต้องนอนโรงพยาบาลอาการสาหัส
ใครทราบเบาะแสแจ้งสพสะดาวจังหวัดสงขลา
หมายเลขโทรศัพท์ไว้ชัดเจนเลย
อันนี้เป็นต้นเรื่องที่ทางญาติโพสต์ลงในโลกโซเชียล

คนในสังคมสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัว
ทีมข่าวของเราก็เคยเข้าไปพูดคุยกับคนในครอบครัวนี้
โดยเฉพาะผู้เป็นย่าผู้เป็นย่าก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
ครอบครัวของคุณย่ามีหลานสาวอยู่สองคน
หลานสาวคนโตวัยสิบเจ็ดปีหลานสาวคนเล็กป่วยด้วยออทิสติกวัยสิบสองปี
หลานสาวคนโตวัย สิบเจ็ด ปีมีแฟนนุ่มชื่อว่าหมอกอายุ ยี่สิบสอง ปี
และวันเกิดเหตุผู้เป็นญาติและญาติได้พบว่า
หลานสาวคนเล็กที่เป็นออทิสติกมีบาดแผลที่อวัยวะเพศคุณ

หมอตรวจพบว่ามีร่องรอยการข่มขืน

คุณย่าแล้วก็ญาติญาติก็พยายามเค้นสอบถามจากหลานสาวคนโตว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วสิ่งที่หลานสาวคนโตให้คำตอบมาคือบอกว่า
เปล่าก็ไม่ได้ทำอะไรแค่เอาแตงกวาไปยัดใส่ในอวัยวะเพศน้องเฉย

แต่ญาติไม่เชื่อนะครับแล้วก็ข้อมูลจากแพทย์ที่บอกว่า

ว่านอกจากพี่สาวคนโต
จะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจแล้ว
ยังอนุญาตให้แฟนตัวเอง

ข่มขืนน้องสาวที่เป็นออทิสติกด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจสพสะดาวจังหวัดสงขลา
ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้ว

กับนายสันพิษโกบใบหรือนายหมอกแฟนนุ่ม
ในสองข้อหาคือร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว

โดยเด็กหญิงนั้นไม่ยินยอม
แล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือร่วมกันลักทรัพย์ของผู้อื่น
เพราะว่าทั้งสองคนมีการจับคุณย่า

ขโมยทรัพย์สินไปด้วยหนีออกจากบ้านไปนะครับ
เมื่อวานี้ตำรวจของสพสะดาวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

แล้วก็รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมประกอบสำนวนคดีนะครับ
ขณะที่อีกชุดหนึ่งก็กระจายกำลังลงพื้นที่ ห้า จุด
หาเบาะแสเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนายหมอก
แล้วก็ตัวหญิงสาววัยสิบเจ็ดให้ได้นะครับ
ด้านตำรวจจากกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปราม

โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีเข้ามาแกะรอยความเคลื่อนไหวของทั้งสองคน
เหนือจากการสอบสวนพยานแวดล้อมในพื้นที่นะครับ

เพราะมีการประนามการกระทำของทั้งสองคน

แต่ยอมให้แฟนตัวเองข่มขืนน้องสาวที่ป่วยเป็นออทิสติกคาบ้าน
และยังจับย่ามัดมือมัดเท้าชิงทรัพย์หลบหนีไป
เรื่องนี้ชาวบ้านเองบอกรับไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีรายงานข่าวตรวจสอบประวัติของทั้งคู่
พบว่าทั้งคู่เพิ่งจะคบกันได้เพียง๓เดือนเท่านั้นเอง
ฝ่ายหญิงวัยสิบเจ็ดปีถือว่าหลงฝ่ายชายมาก

พานายหมอกเข้ามาอยู่ที่บ้าน

เคยถูกตำรวจสพสะดาวจับกลุ่มมาแล้ว
ในข้อหาบุกรุกพยายามข่มขืนเด็กสาว

ก็ฝังมุกที่อวัยวะเพศด้วย
ออกมาจากคุกปีหกศูนย์ไม่มีอาชีพแน่นอน
แล้วก็มาคบกับฝ่ายหญิงวัยสิบเจ็ดปีได้สามเดือนที่แล้ว
ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามจากทางด้านแม่ของนายบอกเหมือนกัน
แม่ของนายหมอกนะครับก็บอกว่า
นายหมอกติดต่อแม่มาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับนายหมอกอีกเลย
หมอกย้ายไปอยู่บ้านของแฟนสาวมาประมาณสามเดือน
ก็ไม่ค่อยกลับมาหาแม่นะครับ
ติดต่อมาบ้างเพื่อจะขอเงินใช้
โทรมาคุยกับแม่ก่อนก่อเหตุประมาณสามอาทิตย์

ใกล้ตลาดสดในเทศบาลเมืองสะดาวนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งเบาะแสแบบนี้

ที่คาดว่าจะพบตัวนายหมอกแล้วก็สาววัยสิบเจ็ด
ค่ะ เพราะว่าในโลกโซเชียลก็มีการช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ใช่ครับ
ก็ขอให้จับตัวมาได้เร็วนะคะ